ส่วนทางด้านกระทรวงแรงงานเองก็เตรียมลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวสามสัญชาตินะคะ
ลาวทั้งกัมพูชาแล้วก็เมียนมาร์ให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วย
โดยจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้าค่ะ
นายวรานนท์ปีติวันรองปลัดกระทรวงแรงงานรักษาราชการแทนอธิการบดีกรมการจัดหางาน
เปิดเผยว่า ขณะนี้นะคะมีแรงงานต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย
ประมาณหนึ่งล้านสองแสนคนโดยแบ่งออกเป็นสามสัญชาติ
คือลาวกัมพูชาและเมียนมานะคะ
ซึ่งหลังจากที่มีการหารือกับทางตัวแทนของแต่ละประเทศทางรัฐบาลไทย
ก็กำหนดให้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้า
เป็นวันสิ้นสุดกำหนดอายุการทำงานค่ะ

และได้จัดเตรียมแผนรองรับการลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวเข้าสู่ระบบ
โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพัน
สำหรับการลงทะเบียนเพื่อทำงานต่อในประเทศไทยทำได้สองวิธีนะคะ
หรือหน่วยงานของทั้งสามชาติ
จะเข้ามาพิสูจน์สัญชาติและรับลงทะเบียนในประเทศ

จะสามารถช่วยให้ดูแลแรงงานต่างด้าวได้อย่างทั่วถึงในทุกด้าน
ไม่ว่าจะเป็นด้านการจัดระบบการทำงาน
ที่อยู่อาศัยสาธารณสุขและด้านการศึกษาค่ะ

เรื่องการไม่ให้ยึดเอกสารแรงงานต่างด้าว
เพื่อเป็นการให้สิทธิ์และเสรีภาพแก่แรงงานต่างด้าวทุกคนด้วยค่ะ

ปีเราทั้งสี่ชาติไม่เคยมีปัญหากันแล้วนะครับ

แต่ว่าภายใต้การเคลื่อนย้ายแรงงานเข้ามาช่วยกันทำงานเนี่ย ยัง ค่ะ

ก็มีความร่วมมือกัน
ทั้งสี่ชาตินะวันนี้ต้องขอบพระคุณมากเลยนะครับ

ทั้งทั้งทั้งสามชาติมีความประสานงานร่วมมือกันใกล้ชิดค่ะ
แล้วก็รัฐบาลทั้งสามชาติก็ส่งผู้แทนมา
พูดคุยกันในเชิงรายละเอียดทางวิชาการ
มีความคืบหน้ามี time frame ที่ชัดเจน
ที่จะช่วยรัฐบาลไทย

ประมาณหนึ่งล้านสองแสนคนที่ว่า ค่ะ
เข้าสู่ระบบให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์.
โดยมีกำหนดภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม
นายวรานนท์ปีติวันรองปลัดกระทรวงแรงงาน
รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการจัดหางาน
บอกอีกนะคะว่าทางกระทรวงแรงงานจะเร่งดำเนินการ
ลงทะเบียนให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปีหน้า

ถือว่าเป็นการเข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมาย
และถ้าหากถูกจับได้ก็จะดำเนินคดีทันทีค่ะ

ได้มีการผ่อนผันให้แรงงานต่างด้าวที่ไม่มีบัตร

ระหว่างวันที่ สิบถึงสามสิบ เมษายนนี้นะคะ
โดยให้เข้าออกในกรณีพิเศษ

ก็สามารถเดินทางเข้าออกได้ตามปกติค่ะ